เมื่อวานี้รองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็ได้เปิดเผยถึงมาตรการในการที่จะดูแลความปลอดภัย
ให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยขอให้ประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตาในการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ด้วย
กรุงเทพอาจจะมีการจัดงานน้อยลงอาจจะเหลือที่เซ็นทรัลเวอร์ที่เดียว
ที่จังหวัดอื่นก็ต้อง ดูตามความเหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้กล่าวถึงการดูแลสถานการณ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่
บอกว่าวันจันนี้นะฮะสิบเอ็ดธันวาคมจะมีการประชุมถึงมาตรการการดูแลอย่างเป็นระบบ
กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งปีนี้สถานที่จัดกิจกรรมน้อยลง
แต่พื้นที่กรุงเทพนครก็ยังเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเช่นเดิม
รวมทั้งฝากให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตา
หากพบเห็นสิ่งผิดปกติก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนมาตรการความเข้มข้นนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอการประชุมวันจันนี้
ด้านของการดูแลป้องกันความปลอดภัยจากเรื่องของอุบัติเหตุนั้น
นายชัดชัยพรมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสารภัยหรือว่าปพ.
ก็ได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ว่าศูนย์หน่วยการรักษาความปลอดภัยทางถนนปพเนี่ยนะครับ
ขอความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนน

โดยให้ภาครัฐเอกชนประชาชนร่วมกันนำมาตรการลดปัจจัยเสี่ยง
เกิดอุบัติเหตุทางถนนมาเป็นแนวทางดำเนินงานอย่างเข้มข้น
เช่นด้านคนอย่างการตั้งด่านชุมชน
เพื่อสกัดกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ลดพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนนของคนในพื้นที่
เช่นกรณีเมาแล้วขับแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัย
ด้านการสร้างจิตสำนึกเป็นด้านที่สองที่เขาก็มุ่งเป้านะครับ
ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการสร้างความปลอดภัยทางถนน
โดยด้านนี้นะครับก็ให้หน่วยงานเจ้าของถนนตรวจสอบและก็ซ่อมแซมถนน

อย่างการขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้หยุดประกอบกิจการ
หลีกเลี่ยงการใช้รถบรรทุกในช่วงปีใหม่เป็นต้นนะครับ
พร้อมให้รายงานการเตรียมความพร้อมส่งให้ปพภายในวันที่ สิบสาม ธันวาคม
เอาง่าย๓ด้านที่เป็นปัจจัยอุบัติเหตุ
ด้านคนด้านถนนด้านภาษณะรถ
คนรถถนนสามอย่างปัจจัยสำคัญนะฮะตามหลักการของการดูแลความปลอดภัยเนี่ยนะครับ
รถก็ต้องดูให้พร้อมคนต้องพร้อมไหม?ค่ะ
พร้อมทั้งกายทั้งใจถนนพร้อมไหม?